มาดูเรื่องของภัยสังคมกันบ้างนะครับ
เรื่องของการหลอกเด็กปั๊ม
อันนี้หลอกทุกรูปแบบเลยค่ะคุณผู้ชม
เขาว่ากันว่าเป็นคุณป้ามหาภัย
คือไปก่อเหตุหลายพื้นที่เหลือเกินในสุพรรณบุรี

เมื่อกี้เราคุยอะไรกับป้าไปนะยังไงนะงงอยู่

สุดท้ายเด็กปั๊มก็ควักตังทอนให้
เดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยละกันค่ะจากกล้องวงจรปิด

ผู้หญิงคนนี้อายุสักไม่เกินเจ็ดสิบปีค่ะคุณผู้ชม

มากับผู้ชายที่ขับรถเป็นรถเก๋ง

คือทะเบียนกไก่ททหารสามเจ็ดสี่แปดลบบุรี

หลังจากนั้นค่ะคุณป้าเขาก็จะลงมา
แล้วก็บอกว่าเติมเบนซินเก้าหนึ่งให้หน่อย
เติม หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ก็เติม หนึ่งร้อยสี่สิบ

พอมาที่ตู้เก็บเงินชวนพนักงานคุยไปคุยมา
น้องวันนี้เป็นยังไงคนมาเติมเยอะไหมนั่นนี่

อนพี่มาด้วยพี่ให้ไปแบงค์พันธุ์เนี่ย
พนักงานเก็บเงินก็กำลังง่วนอยู่

แล้วก็ต้องมาฟังป้าพูดอะไรไม่รู้เยอะแยะเยอะแยะไปหมด
พนักงานเก็บเงินก็กำลังงงอยู่

ทอนทอนทอนให้ป้าซะงั้น
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้ตังค่าน้ำมันด้วย

ผู้จัดการปั๊มก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพอูทอง

ยังมีไปก่อเหตุอีกที่ปั๊มเชล
อยู่ริมถนนสายสุพรรณบุรีชัยนาธ
ก็ลักษณะเดียวกันเหมือนกันคุณผู้ชม
สุดท้ายป้าแกก็ได้เงินสดไป

อันนี้ดิฉันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นรอบล่าสุด

มาก่อเหตุอีกมากับผู้ชายเหมือนเดิมเลยค่ะ

พอป้ารู้ว่าโดนขวางไม่เติมน้ำมันให้ป้าก็โมโหค่ะ
สั่งให้ผู้ชายที่ขับรถขับชนพนักงานปั๊มเลย
แต่ว่าโชคดีนะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ป้าออกมาด่ากราดพนักงานไปหมดเลยนะฮะ
แล้วตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบประวัติคุณป้าค่ะ
คือเคยก่อเหตุแบบนี้หลายอำเภอ
ทั้งอำเภอดอนเจดีอำเภอเดิมบางนางบวช

ในร้านของชำที่อำเภอด่านช้างก็เคยเหมือนกัน

เห็นมีข่าวบอกว่าไปก่อเหตุที่สระบุรีด้วยเหมือนกัน
ป้านี่จิตวิทยาสูงเหมือนกันนะ

ในการเอาเงินจากพนักงานปั๊มนะครับ